ส่วนเรื่องนี้ค่ะพาคุณผู้ชมไปที่อุดรหน่อยค่ะ
โจวัยสิบหกซิ่งหนีตายจริงน้องเขาไปซื้อก๋วยเตี๋ยวนะ
กำลังจะกลับบ้านและขี่มอเตอร์ไซค์กลับไปปรากฏเจอกระบะขาวคันข้างหลังเนี่ยนะ
มาดักมาประกบแล้วจังหวะที่น้องจะแซงโดนยิงทะลุขาเลยค่ะ

โอ้โหคุณผู้ชมคือน้องวัยสิบหกที่โดนยิงเขาบอกปัญหาของผู้ กอง
อีกสามร้อยเมตรพี่จะถึงบ้านผมแล้วหลังจากผมโดนยิงทะลุขาแล้ว
ผมกั้นใจฝืนนะขี่มอเตอร์ไซค์ไปถึง
บ้านไปบอกพ่อว่าโดนยิงเลือดนี่อาบขาไปหมดเลยค่ะกล้องวงจรปิดจับนาทีนี้ได้นะคะ
ซึ่งเขาขับมาตรงเส้นบ้านศรีเจริญนาพังอยู่ที่อำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรไอ้ตรงที่เกิดเหตุอะ
ตรงหน้าโรงเรียนจอมศรีวิทยาคารค่ะมันมีช่วงที่กระบะชะลอเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมเห็นใช่ไหม
มอเตอร์ไซค์ของน้องเฟรมวัยสิบหกเนี่ยแซงซ้ายขึ้นมา แล้วนาที ที่เบี่ยง ออกซ้าย นั่นแหละ โดน ยิงปัญหาของ ทุก ตอนนี้ผมเริ่มปวด ที่ ที่ยิง กันอยู่
หลังจากนั้นน้องเฟรมก็โอ้โหต้องเร่งเครื่องบิดหนีมาละค่ะเหตุการณ์เนี่ยมันเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆนะคะ
น้องเฟรมเล่าให้ฟังบอกว่า จริงๆผมไปกินก๋วยเตี๋ยวไปกินที่ต่างหมู่บ้านไปกับเพื่อนนั่นแหละแล้วมีพนักงานส่งพัสดุโทรมาคือจะเอาของมาส่งให้ผมไปรับของ ก็
ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์จะกลับบ้านสิขี่ออกมาจากร้านก๋วยเตี๋ยวได้สักกิโลนึงละ
คนร้ายขับกระบะขาวตามหลังมาแล้วก็แซงแซงแล้วไปชะลอหน้าโรงเรียนเหมือนจะหยุดจอดดักรถมอเตอร์ไซค์ผมอะ
ตัวน้องเฟรมเองก็แซงซ้ายขึ้นไปจังหวะนั้นนะคะคนขับกระบะลดกระจกลงและสังเกตเห็นเลย
คนขับรถใส่หมวกสีขาวคนนั่งข้างจำไม่ได้แต่โดนยิงเข้ามาที่ต้นขานัดหนึ่ง
แล้วก็กัดฟันบิดมอเตอร์ไซค์หนีมาค่ะพี่ผมไม่เคยมีปัญหากับใครเลยนะ
แต่ว่าเพื่อนในกลุ่มผมเคยมีเคยไปทะเลาะวิวาสกับกลุ่มนี้นั่นแหละ
หน้าเวทีหมอลำที่บ้านยามกาใหญ่มันนานแล้วอะพี่ตั้งสี่ห้าเดือนที่แล้วอะ
แล้วตอนนั้นผมไม่ได้ไปมีเรื่องอะไรกับเขานะเพราะผมไม่ได้ไปดูหมอลำกับเขาด้วย
ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงโดนยิงรอบนี้ค่ะ

มีในกลุ่มเพื่อนที่มี ครับ อ๋อ สี่ห้าเดือนที่แล้ว ที่บ้านไหนที่มีเรื่องกัน บ้านยามกา ตีกันเลยเหรอ ยำกาครับ ครับ แต่ว่าผมไม่ได้ไปครับ ว่าเล่นอยู่กับกลุ่มเพื่อนอยู่บ้านครับ อืม เราก็ไม่รู้จักว่าเขาไปตีกันเรื่องอะไรตอนนั้น แต่อยู่กลุ่มเดียวกันครับ
เราไม่ได้ไปกับเขา อยู่บ้านอ๋อแต่ครั้งนี้เราก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเนอะ ครับอยู่บ้าน
ไม่รู้จักไม่เห็นหน้าจำทะเบียนได้ไหม

คนขับเขาแต่งตัวยังไงลักษณะไหน
ผ้าใส่เสื้อสีดำวาง

พ่อ พ่อ

พอลูกชายมาตะโกนผมออกไปดูโอ๊ย
ลูกชายผมเลือดอาบขาเลย

พ่อลูกพ่อเคยขัดแย้งกับใครหรือเปล่าอะคะ
พ่อลูกเป็นยังไงก็เลยแล่นออกไป ไปก็ไปเห็นลูกเลือดไหลอาบขาอยู่บัดนี้ ก็เลยจับมอเตอร์ไซค์คันเก่าๆคนนั้นดำ อืม
รถว่าสินำเบิ่งป้ายทะเบียนมันว่ารถแล่นผ่านบ้านไป วันนี้ก็เมาแล้วคันแดงๆที่คันที่ถือยิงหั่นนำไปมันบ่เห็นแล้ว ครับ อืม ลูกบอกว่าว่าเป็นหยังจังถึกไล่ยิง บ่มีแต่ว่า ลูก
ถูกยิงกันได้ถามว่า
ลูกเขาไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่ ลูกสิมาเอาของอยู่เคอรี่นะรถเคอรี่ก็มาจอดพอดีนะอยู่หน้าบ้าน อืม แล้ว อ๋อ

ตอนนี้พ่อสิเฮ็ดจั่งใดกับเรื่องนี้ต่อครับ
แบบว่ามันบ่ยานอย่างตัวของเงินเกิน น้ำยิ่งคนได้เนาะ
ลูกไม่ได้บอกว่าทำไมถูกไล่ยิงจะขัดแย้งกับใครหรือเปล่า
ลูกก็ไม่ได้เล่าให้ฟังหรอกแต่พ่อก็คิดว่าเออภาษาวัยรุ่นน่าจะมีบ้างแหละ
ทีนี้ค่ะทางด้านรองผู้กำกับที่สพเพลเนี่ยนะคะ
บอกว่าตอนนี้รู้ตัวแล้วนะคนขับกระบะขาวน่ะที่สวมหมวกขาวที่ว่าชื่อจ๊อป
แล้วจ๊อปเนี่ยเคยมีประวัติโดนจับคดีค้ายา
สันนิษฐานว่าน่าจะมาจากเรื่องการตามทวงหนี้หรือเปล่า
เพราะว่าลูกของคุณพ่อเนี่ยนะน้องเฟรมเนี่ย
เคยไปเป็นหนี้แล้วไม่ยอมจ่าย

ส่วนคนลั่นไกลเนี่ยน่าจะเป็นเพื่อนของจ๊อปที่มาด้วยกันนี่แหละค่ะ
ตำรวจกำลังเร่งตามตัวมาดำเนินคดีนะคะ